คุณผู้ชมฮะเรื่องราวของการเรียนนะบางโรงเรียน
ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนาะก็ยังเรียนออนไลน์กันอยู่
แน่นอนน้องหนูผมเห็นใจนะต้องใช้สายตา
นี่เลยเพ่งมองไปที่หน้าจอมองนาน
บางคนมองจนเฮ้ยตาเหลเข้าหากันแล้วอุ้ยเดี๋ยวเกือบเข้าไม่ได้
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะผมมีวิธีในการถนอมสายตา
มานำเสนอให้กับน้องนักเรียนรวมไปถึงคุณผู้ชมที่ชอบมองจอนาน
ทำยังไงติดตามเลยในคุณชนะอยากเล่า

นี่ครับคือเขาแนะนำมาฮะคุณผู้ชมฮะกับการเรียนออนไลน์นะฮะ
ซึ่งการเรียนออนไลน์เนี่ยผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ต้องมีส่วนร่วม
ในการเรียนรู้กับคุณลูกมากขึ้นนั่งดูด้วยกันเลยบางที
หรือว่าต้องคอยกำชับอยู่ใกล้ๆ แล้วการอยู่กับสื่อออนไลน์มีอะไรบ้าง
โทรทัศน์คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือ

ต้องดูมือถือหรือว่าแท็บเล็ตแบบนี้มันต้องมองใกล้นะ
แล้วมองใกล้มันก็จะมีอะไรแสงบลูไร้

คือเวลาเมื่อยตาแล้วเป็นยังไงหรือมีอันตรายกับสายตาจะเป็นยังไง
บางคนแสบตาเลยนะตาแห้งก็มีปวดตาก็มา

นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยนะครับ
ก็แนะนำวิธีในการดูแลสุขภาพสายตาในช่วงเรียนออนไลน์ ค่ะ
ทำตามผมเลยผมจะเล่าให้ฟัง
อย่างแรกนะครับทางอธิบดีกรมอนามัยท่านแนะนำมาแบบนี้
ให้ดูแลสายตาด้วยสูตร

แต่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ เนี่ยก็คือระยะเวลาในการใช้สายตาในการเรียนออนไลน์และออนแอร์
เพ่งดูหน้าจอด้วยหลักการ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็คือ นี่เลยฮะ
ใช้สายตามองใกล้ติดต่อกันไม่เกินยี่สิบนาที
ควรพักสายตา ยี่สิบ วินาที
ด้วยการมองไปที่ระยะห่างยี่สิบฟุตหรือหกเมตร
นี่คือสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบจำเอาไว้ให้ดี
ถ้าใช้สูตรนี้นี่รับรองสายตาของเราจะใช้ไปได้อีกยาวนาน

อย่างที่สองครับบริหารจัดการแสงยังไงกันดี
ก็คือจัดสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะสมต่อการเรียน
ไฟไม่มืดหรือสว่างเกินไป
เพราะแสงมันเข้าตามากเกินไปเดี๋ยวจอประสาทตาเสื่อม
หรือถ้าบางทีมันมืดเกินไปหลับครับ

ไม่แต่มันไม่ดีมองในที่มืด
คือเราใช้โทรศัพท์มือถือ
แล้วก่อนที่จะนอนผมบอกแบบนี้นะ
ปิดไฟแล้วคุณเล่นมือถือ ไม่ดีครับสายตาเสียนะครับเอ้า ไม่ดีนะ

เรื่องของตาแห้ง

สาดน้ำเข้าไปเลยครับจะได้ชุ่มชื้น

ตาแห้งไม่ต้องเอาตาจุ่มน้ำค่ะคุณ
ใช่แล้วน้องใบตองคุณชิสา สาระเลยต้องอย่างนี้แนะนำให้กระพริบตาบ่อยๆ แล้วต้องทำยังไงคะ
หรือหลับตาหลับตาแล้วพักนะครับแล้วนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งถึงห้าเหรอ?

ตื่นสิคือหลับตาไงคือประมาณว่าพักสายตามันจะช่วยได้
หากเกิดภาวะตาแห้งเคืองตากระพริบตาน้อยเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดอาการแบบนี้ได้
รวมไปถึงหากอยู่ในบริเวณที่ลมมันพัดมากคุณเคยอยู่ไหม
ตามลมพัดยิ่งช่วงหน้าหน้าหนาวคุณจะรู้สึกเลย
ลมมันพาดมาหนักเข้าเนี่ยตาจะแห้ง

อย่างนี้นะครับเรื่องของระดับโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ต้องดูให้ดีเหมือนกัน
ถ้าคุณต้องเรียนออนไลน์ผ่านทางมือถือนะ เอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงวิธีการ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่ยังไงซะเวลาเราเรียนออนไลน์เนี่ยหรือว่าเราจ้อง หน้าจอนานๆเนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดควรต้องพัก ค่ะ จริง

โอเคงั้นคุณหลับได้เลยนะพอหลับไปปั๊บ

ยัง อ่าถ้าเกินห้าวิเขาไม่จ่ายค่าตัวนะ ตื่นละ ตื่นละ พร้อมทำงาน ดีมาก อะหลับต่อ สามวิเอง ตาโตเลย ทีเดียวเออดีดีดี เออพร้อม ค่ะ
เป็นเคล็ดลับดีดูแลสุขภาพดวงตากันในช่วงของโควิดระบาดทุกอย่างก็ต้องปรับตัวนะ